กราบก้มบังคมบาท พ่อแห่งชาติของปวงชน ทรงงานบันดาลดล ผ่านทุกข์ทนทุกคนไทย
พระองค์ผู้ทรงธรรมวิสุทธิล้ำสว่างใส สถิตสนิทในเป็นหลักชัยใจประชา
พ่อหลวงของปวงราช ประชาชาติปรารถนา บำบวงพวงมาลา น้อมนำมาถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เดินทางไกลออกไปพบเจอ
เมืองที่มีหมอกมัวสลัว สลัวและสายฝนพรำ
จำ จำขึ้นใจ เส้นทางอันห่างไกลผ่านไพรพนา ข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาพบมาเจอ
โอ้เจ้านกนางแอ่นเจ้ารู้ เจ้าจึงโผบินจากแดนใด
มาหาถิ่นเกาะพิงพักใจ ไกลแสนไกลไม่ย่อไม่ท้อ
มีกี่คนที่ดันด้นมา ด้วยรับรู้ว่ามีเมืองนี้
งามเหมาะสมพอดิบพอดีให้มาพักพิง
นั่นนะสิ นั่นนะสิ
มากี่ทีกี่ทีอยากอยู่นานนาน
แล้วก็ดีใจเพราะเราทำมาหากิน
คือเห็นแขกเห็นคนลูกค้ามาเยอะแล้วก็ดีใจ
ข้าวซอยคุณย่านะคะ ยังเป็นที่รู้จักของคนน่าน
แล้วก็คนต่างจังหวัดทั่วๆไปอร่อยจริงๆ
ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผมมองอย่างนี้ครับว่า
ถ้าเราเอาคุณภาพนำ เดี๋ยวเงินทองก็ดูแลตัวเอง อืม
คือว่าป้าวันนั้นก็ดีใจ เพราะว่ามันมีอาชีพอย่าง
ก็คิดทำขึ้นมาว่าเขาจะทำอันยังเลี้ยงลูก
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
ได้พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนาน

สัปดาห์นี้ค่ะเราเดินทางขึ้นไปทางทิศเหนืออีกนิด
ด้วยระยะทางประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร
เพื่อเข้าสู่จังหวัดน่านกัน
โดยในวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้พบกับร้านก๋วยเตี๋ยวลุงสง
เตี๋ยวหมูและเนื้อเจ้าเก่า ยี่สิบแปด ปี
ร้านข้าวซอยต้นน้ำเจ้าดังขายดี สิบสอง ปี

ที่ใช้กระดูกหมูหนักถึง สามพัน กิโลกรัมต่อเดือน
และปิดท้ายกับร้านวันดาขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรพื้นเมือง
ครองใจคนเมืองน่านมานานกว่า สามสิบห้า ปี
เป็นไงล่ะคะฟังไฮไลท์เรียกน้ำย่อยกันเบาๆ
ก็ทำเอาท้องร้องกันแล้วใช่ไหมล่ะ
บอกเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยคนเมืองน่านเขารับประกันความอร่อยมากันแล้วทุกคน
ว่าจะเดินทางไกลออกไปพบเจอ เมืองที่มีหมอกมัวสลัวสลัว สวัสดีครับเที่ยงตรงวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของร้านเส้นในตำนานทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยครับ
แม่บรรยากาศสิ้นปีแบบนี้นะครับผมอากาศเย็นแบบนี้นะครับผม
อยากจะพาคุณผู้ชมมาออนทัวร์ที่จังหวัดเล็กของภาคเหนือของเรา
จังหวัดแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในเมืองต้องห้ามพลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาออนทัวร์และค้นหาร้านเส้นในตำนานร้านเส้นอร่อยของจังหวัดน่านแห่งนี้ครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปออนทัวร์พร้อมกันเลยครับ
จังหวัดน่านตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของภาคเหนือตอนบนค่ะ ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตร
สภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาและมีแหล่งน้ำที่สำคัญคือ แม่น้ำน่าน ไหลลงไปเขื่อนสิริกิติ์ในจังหวัดอุตรดิตถ์และบรรจบกับแม่น้ำปิงที่จังหวัดนครสวรรค์กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาในที่สุดค่ะ
จากหนังสือวัฒนธรรมพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เอกลักษณ์และภูมิปัญญาจังหวัดน่าน
กล่าวไว้ว่าประวัติศาสตร์เมืองน่านได้ก่อตัวขึ้นราวกลางพุทธศตวรรษที่ สิบแป
หรือประมาณปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ภายใต้การนำของพญาภูคา
ครั้งถึงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พระเจ้าโลกราชกษัตริย์นครเชียงใหม่มีความประสงค์อยากจะครอบครองเมืองน่าน
เพราะมีแหล่งเกลือที่อุดมสมบูรณ์และหาได้ยาก
จึงจัดกองทัพเข้ายึดเมืองหน้าและผนวกเข้าไว้ในอาณาจักรล้านนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยปีที่เมืองน่านอยู่ในอาณาจักรล้านนานั้น
จึงทำให้เมืองน่านแห่งนี้นะคะมีประชากรหลายชาติพันธุ์
และเมื่อผนวกเข้ากับเมืองล้านนาแล้ว
ทำให้มีผู้คนอพยพเข้ามาอาศัยอยู่รวมกันมากมาย
จนเกิดเป็นวัฒนธรรมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
รวมถึงวิถีการใช้ชีวิตกินอยู่
โดยเฉพาะเมนูเส้นที่ในวันนี้ชาวเล่าเส้นเป็นเรื่อง
จะพาคุณผู้ชมมาค้นหาตำนานเรื่องราวและที่มาพร้อมกัน
ว่าแต่จะมีเมนูอะไรบ้างนั้นตามไปดูเลยดีกว่าค่ะ

เป็นร้านในตำนานที่เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปีครับผม
จุดเด่นของร้านนี้นะครับอยู่ที่ลูกชิ้นทำเอง

แม่จะบอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ย
เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะครับ
การันตีด้วยรสชาติความอร่อยมายาวนานนะครับ

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

เพื่อมาหาร้านก๋วยเตี๋ยวลุงสงเจ้าเก่าในตำนาน
ชาวเมืองน่านต่างบอกว่าร้านนี้นี่แหละค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงเรื่องก๋วยเตี๋ยวหมู
และเนื้อแสนอร่อยประจำเมืองน่าน
ขายมานานกว่า ยี่สิบแปด ปีแล้ว

ก็พร้อมจะเล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังกันแล้วล่ะจ้า

ขาย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ชื่อร้านลุงสงเจ้าเก่า
คือมาอยู่เมืองน่าน
ก็ตอนแรกก็มา ทำงานก่อสร้าง

ยค้าขายกับแม่แม่ขายก๋วยเตี๋ยว
ก็พอจะเป็นมั่งแล้วก็เปลี่ยนอาชีพก่อสร้าง

ร้านลุงก็เปิดมาได้ประมาณ ยี่สิบแปด ปี

สมัยก่อนตอนแรกมาเมืองน่านก็
ขายตามตามถนน
แล้วก็ตอนหลังมาก็มาคิดมามาขายประจำอยู่

พอดี ได้ที่ก็เลยมา ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ตอนที่ลุงมาอยู่เมืองน่านสมัย ผู้ก่อการร้าย นั่นนะ
มาอยู่ตอนนั้นยังไม่เจริญในเมืองน่าน
มันก็ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะเพราะว่า คือความเจริญมันก็ต่างกันนะ
คือเดี๋ยวนี้เรามาปรับปรุงใหม่
พอดีลุงก็มาทำคิดได้ก็เออเลยมา ลูกชิ้นนี้
เดี๋ยวนี้เราลุงก็ทำเอง
ถ้าเราซื้อของท้องตลาดมามันก็ไม่อร่อยไม่อร่อย
วัตถุดิบชูโรงอย่างลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเนื้อของทางร้าน
ลุงส่งย้อนเรื่องราวให้เราฟังกันว่าสมัยก่อนไม่ได้ทำเองนะคะ
แต่รับจากโรงงานลูกชิ้นเจ้าประจำ
แต่เนื่องจากเจ้าของโรงงานต้องจากไปอย่างกระทันหัน
ลูกหลานเจ้าของโรงงานก็เลยนำเอาเครื่องและสูตรการทำลูกชิ้นมาให้ลุงสงสารต่อ
จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้เรื่องลูกชิ้น
ในที่สุดคุณลุงก็ค้นพบวิธีการและการปรุงรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมมากขึ้น
ซึ่งนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนรักเส้นเมืองน่าน
กล่าวขานถึงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูฝีมือลุงสงมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง
ค่ะ
กล่าวค้านถึงกุ้ยเตี๋ยวลุกชิ้นหมูฝีมือลุงส่งมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
ปีสี่ก็มาจาก
บ้านแล้วก็มาเปิดร้านตรงนี้
ตั้งหม้อทำหมูแดง แล้ว
ก็อย่างเนื้อสดเขามาส่งแล้วก็
หมัก หมูก็ต้องหมัก
คือเราต้องทำใหม่ทุกวันอย่าง
พริกแดงในพริกแดงลุงตำที่บ้านแล้ว

รมดาเนี่ยแต่เวลาทำลุงเอาพริกสอง
อย่างพริกพริกแห้งอย่างพริกสด
ปนกันเราเราก็ต้ม
ไปเข้าเครื่องปั่นเครื่องเครื่องปั่น
กล่าวค้านถึงกุ้ยเตี๋ยวลุกชิ้นหมูฝีมือลุงส่งมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
มันสุกอีกทีนึงแล้วก็เอามา

พริกแห้งเนี่ยเวลาต้มมันมันมันไม่มี
กล่าวค้านถึงกุ้ยเตี๋ยวลุกชิ้นหมูฝีมือลุงส่งมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ

ปั่นมามันขุ่นมันเป็น มัน
ปลักจะไม่เหนียว อย่างกระดูกหมูนี่เรา
อย่างของลุงนี่ใส่อย่างต่ำก็
ห้ากิโลเฉพาะกระดูกข้อหมูนะเว
มาใส่รวมรวมกันอีก

เพราะว่าเราทำที่บ้านมันก็เป็นน้ำแล้วก็ต้ม

คือเนื้อหมูกับเนื้อสดนี้หมัก
ถ้าไม่หมักมันมันจะเหนียวเหนียว
ก็หมักแค่นั้นห้านาทีก็ใช้ได้แล้ว
เมนูที่ฮิตที่สุดเราคือหมี่เหลืองแห้งลูกชิ้นหมูแดง
ฟังเรื่องเล่าจากคุณลุงถึงวิธีการและสูตรการปรุงวัตถุดิบต่างแล้ว
ก็เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต่างมีขั้นตอนก่อนจะได้มา
ซึ่งวัตถุดิบแสนอร่อยจริงเลยนะคะ
อย่างเช่นเนื้อหมูสไลด์หมักยังต้องมีส่วนผสมและระยะเวลาการหมักทิ้งไว้นานครึ่งชั่วโมง
เพื่อให้ได้หมูและเนื้อสไลด์ที่นุ่มที่สุดดูสิคะดูสิคะ
เนื้อเด้งดึงน่ารับประทานมากเลยแหละค่ะคุณผู้ชม

คนถ้ามาจากเมืองน่าน

ก็ดีใจเพราะเราทำมาหากิน
ก็ถ้ามาจากต่างจังหวัดเข้ามาตัวเมืองก็
ตรงข้ามใกล้ๆศูนย์รถรถอีซูซุเขาตรงตรงนี้ก็
สมัยก่อนเป็นท่ารถเมล์ ท่ารถเมล์เก่า
ถามอะไรถามได้ตลอดในข้าวเมืองน่าน
บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลุงสงอยู่ตรงไหนนะครับ

จะมีวัดภูมินทร์แล้วก็วัดพระธาตุสังคำ
ไปที่ต่างอำเภอก็มีมีหลายที่หลายแห่งนะ
ถ้าเที่ยวเสร็จแล้ว
หิวตอนไหนเวลาไหนก็เชิญมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงสง
เจ้าเก่าอร่อยไม่ผิดหวัง

ทางรายการก็ขอมอบกิฟต์เซตรวมผลิตภัณฑ์
ตรากิเลนคู่มอบให้กับทางร้านด้วยค่ะ
ต้องขอกระซิบคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะว่า

เปิดขายตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงบ่ายสองโมง

เพราะฉะนั้นถ้าอยากมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงสงแห่งเมืองน่านแล้วก็

ไม่อย่างนั้นมาผิดวันต้องผิดหวังกลับไปไม่รู้ด้วย